ดังพันกรเธอ เขาไม่ เขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อใช่ไหม
ยังไงนกสิกรินส่งมาอีมอสมึงโทรไปถามดังหน่อยทำไมอะเปลี่ยนที่พระไหน
จะไปบ้างว่ะ จริง นะก็คือแพทเพราะว่าแพทออกมา เปลี่ยนยาวมากอะ บอกนี้เลย
ปีที่แล้วเธอท้องไม่รับนี่ไงนุ่ม นั่นคือดังพันกร โอ้โหดูซ้ายขวาฮะ
มาก เอ๊ะใครเปลี่ยนใครเปลี่ยนเยอะกว่ากันแม่ ดังสิ ก็เปลี่ยนทั้งคู่อะ เปลี่ยนสิ ดัง เปลี่ยนทั้งคู่เปลี่ยนทั้งคู่ ก็ยี่สิบปีผ่านไปแล้ว ถูก มีทางมีของตัวเอง

ไปออกรายการแล้วไปเจอที่ช่องวัน

เชียร์ให้มีโอกาสกลับมาร่วมงานเพลงกันอีก
ขณะที่แพทย์ออกมาโพสต์คลิปขอบคุณแฟน

เรียกว่าเป็นฟ้าหลังฝนของนางนะ

พี่หนุ่มเขาตกใจกับไลน์

มันยังเป็นแบบเราย้อนกลับไปสิบหกปีที่แล้วอะ

รุ่นเขาก็บอกว่าเป็นรุ่นฝาพับพี่หนุ่ม

เมื่อก่อนเนี้ยถ้าน้องที่เล่นทวิตเตอร์อยู่นะ

เออ

สิบปีตอนที่เขาเข้าไปมันก็อาจจะแบบแค่เป็นแบบว่าพันแปด

โฟนลิงก์ไม่ทันน้องฟาเวอร์ซันฟาวบอก

ฝากข้อความไว้เราก็ต้องโทรศัพท์ไปหาที่ศูนย์

อย่างเช่นที่เขาออกไปมันไม่มีสมาร์ทโฟนเนาะ